วันนี้เส้นทางการเป็นเศรษฐีอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือเท่านั้น
บันทึกสถิติตัวเลขกันไว้อย่างดิบอย่างดี

กันเลยค่ะสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับพี่แคนดี้รักแก่นเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ
ถือเลิกงามยามดีนี่ทำพิธีเบิกเนธเปิดดวงรับทรัพย์ที่บ้านเขา
แล้วบอกเลยว่าณจุดเกิดเหตุตรงนี้ดิฉันเคยไปมาแล้ว

แล้วเนี่ยวันนี้เขาเชิญปู่พญานาคทั้งห้าตระกูลค่ะ
มาไว้ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก ปฐุมธานี
คุณผู้ชมดูตามภาพนะองค์ปู่เนี่ยสวยมากเลยจริงค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเนี่ยองค์นี้เลยเนี่ย๕สีเลยนะ๕ตระกูลค่ะ
ต้องห้าตระกูลค่ะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์วินไทยก็เป็นคนทำพิธี
เจิมลงบนฝ่ามือให้กับพี่แคนดี้ด้วยค่ะ
แล้วก็อวยพรให้พี่แคนดี้เนี่ยนะแคนดี้ฟังดี
เงินล้านเข้ากระเป๋าอย่างเร็วอย่างไว
และไหนค่ะคุณผู้ชมวันนี้เป็นวันที่เหล่านักเสี่ยงโชครอคอยอยู่
แคนดี้ก็เลยจุดทูปตัวเลขเอาเลขมงคลจากปู่พญานาคทั้งห้าเสียนมาฝากอีกด้วย

แปด เออ นี่ไงโอ้โหหน้าจอเต็มๆเลยนะคะทางด้านลูกทุ่งสาวเลไรไลฟ์สดค่ะ
จากพระร่วงโรจนาริสภายในวัดพระร่วงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ซึ่งพอเจ้าตัวทำบุญเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะเสี่ยงเซ็มซีสักเล็กน้อยค่ะ
เสี่ยงเซ็มซีขอโชคลาภจากพระพุทธรูปปางสายญาติหรือว่าพระนอนค่ะ
เลขที่ได้ก็คือ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลสองสอง
จะบึ้นใช่ไหมแต่นี่เป็นเบิ้ลสองสอง วนๆอยู่นะ
อะไรอย่างนี้นะเอาไปต่อคุณผู้ชมค่ะไปที่บ้านของพี่ชมพู่ก่อนบ่ายหน่อยดีกว่า
มีแขกไม่ได้รับเชิญนี่ง งงง งง ง งูรีบมาเข้าบ้านหนู วิ น้องน้อง งู ไม่ใช่อย่าเข้ามาเลย
อันนี้ไม่ได้เข้าฝันนะมันเข้าบ้านมาคุณผู้ชมค่ะพี่แจ๊คสงสัยงูเข้าบ้านพี่ชมพู่อีกแล้ว
รอบนี้ต้องปล่อยน้องงูไปตามยฐากรรมบอกงี้ก่อนที่ปล่อยไม่ได้ก็คือบ้านเลขที่พี่ชมพู่ค่ะ
บอกไว้ชัดเจนเลยบ้านเลขที่คือ สามเก้าทับสามศูนย์ และเอ็นดูน้องงูคุณผู้ชมคือ ค่ะ
คืออย่างว่าแหละเนาะมันเข้าบ้านมาคนในบ้านก็ตกใจพี่แม่บ้านเขาก็เลยจัดการซะแบน
แต่เลย อ๋อเราก็นึกว่างูหัวแบน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่โดนพี่แม่บ้านจัดการไป แต่
เลขเลขที่บ้านสวยนะ อ๋อติดโทรทันไหมนะโค้งสุดท้าย สามเก้าทับสามศูนย์
ถ้าใครซื้อสามสูตรเอาไว้นี่ก็ใจฟูใจมาแล้วนะแม่นะ จ้า